ผมมีอาชีพเสริมดีมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับ
เขาบอกว่าในช่วงที่ว่างจากการทำนาเนี่ยนะครับ

เดือนเดือนหนึ่งสามารถมีรายได้เสริมเป็นหมื่นเลยนะ

หมวกที่เห็นนี่แหละครับหมวกใบตานแฮนดเมด

ของชาวบ้านคล้าอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ชาวบ้านที่นั่นเขาใช้เวลาว่างจากการรอฤดูเก็บเกี่ยวข้าว
มาทำอาชีพเสริมสารหมวกใบตาล
คุณป้าท่านนี้นะครับที่สารหมวกอยู่เนี่ย

ยึดอาชีพการสารหมวกใบตานมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ฝีมือนี่ระดับพระการปรมาจารย์สารหมวกเลยทีเดียว
นี่ คุณป้าท่านนี้ก็นำไม้ไผ่มาจากสารเป็นรูปโครงหมวกตามที่ต้องการ
จากนั้นก็นำใบตาลที่ได้มาเย็บติดกับโครงหมวกที่จักษานเอาไว้
ใช้เวลาทำเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่
เพราะความเชี่ยวชาญของคุณป้านี่สุดยอดอยู่แล้ว
ก็ได้หมวกใบตาลที่เป็นรูปแบบต่างสวยงามครับ
โดยจะจำหน่ายในราคาใบละ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาท
มันจะมีแบบยาวใหญ่แบบกว้าง

คือเป็นแบบปีกกว้างแล้วก็ปีกแคบหน่อย

ว่างกันได้ทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์เลยคุณ

เอาล่ะเขาบอกว่าในแต่ละเดือนนะ
ทำอาชีพนี้สารหมวกใบตาลเนี่ยได้เดือนละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ใบ

ก็จะขายได้แล้วก็สร้างรายได้ในเฉลี่ย

ถ้าเต็มที่เลยก็สักหมื่นสอง
เป็นรายได้เสริมชั้นดีเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่อยากเรียนรู้หรือว่าอยากจะที่จะสั่งซื้อนะครับ
ติดต่อไปที่กลุ่มสารหมวกใบตาล
บ้านคล้าอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ใส่แล้วเป็นไงสวยงามแบบนี้เลยนะ

ผู้ชายแบบท่านขุนโบราณโบราณนิดนึงเนอะ
จริงดูแล้วอาจใส่แล้วดูเหมือนโบราณนะ
แต่พอมาใส่แล้วก็ถ้าแต่งตัวให้มันดูเข้ากับหมวกอะไรอย่างนี้

มันเก๋ไงคือมันมีความคลาสสิก
นะคะเด็กคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็น
จะไม่คุ้น ใช่แบบนี้ก็เก๋อีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่ามันกันแดดได้ไง
ช่วงนี้แดดแรงฝนตกอะไรอย่างนี้